ส่วนอันนี้ค่ะผู้หญิงคนนี้เธอก็ไม่ทน
เธอเป็นสาวออฟฟิศทำงานแล้วก็มีลูกด้วยนะ
ปรากฏว่าโดนคนขับรถของโรงพยาบาล

บังคับเธอไปหลอกเธอเข้าโรงแรม
ทำร้ายร่างกายเธอขืนใจไม่พอนะ

แล้วก็เรียกตังค์จากเธอบอกว่าถ้าเกิดเธอไม่ให้ตังค์เนี่ยนะ

แล้วเดี๋ยวจะไปขู่อาฆาตจะตามไปถึงที่โรงเรียนลูก
เธอก็พยายามที่จะโอนเงินให้แล้วโอนเงินให้อีก
แต่สุดท้ายเธอบอกโอ้โหเงินเธอก็ไม่มีใช้แล้ว

แล้วก็แจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีนะคะ

เรียกว่าคุณดาละกันค่ะอายุสี่สิบสองปี
เธอไปแจ้งกับตำรวจที่สพพระประแดงเลย
บอกว่าไม่ไหวแล้วคุณตำรวจฉันโดนในเสือ

เขาเป็นคนขับรถโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
แล้วในเสือนี่แหละมาทำร้ายร่างกายมาข่มขืน

เอาคลิปนี้มาเรียกเงินจากเธอนี่โดนไปเกือบสามแสนแล้วอะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วคุณผู้ชม
มีหลักฐานต่างพวกภาพร่องรอยการถูกทำร้ายด้วยนะ
ช้ำไปหมดเลยนะฮะทั้งหน้าทั้งตัวเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะเธอโดนมาเนี่ยเดือนตุลาคมทั้งนั้นเลย
ปีที่แล้ววันที่สามวันที่ยี่สิบหกวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลา
เกิดขึ้นที่โรงแรมที่สมุทรปราการนี่แหละค่ะ
แล้วรอบสุดท้ายดูสิร่องรอยฟกช้ำตามเนื้อตามตัว
ไม่ใช่แค่รูปภาพนะ ที่ถูกทำร้าย ครับ
แล้วสลิปการโอนเงินที่โอนให้ในเสือตลอด

ถ้าเกิดว่าตัวของคุณดาเนี่ยนะไม่ยอมโอนตังมาให้ตามที่ขอ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะคลิปลับพวกนี้เดี๋ยวจะเอาไปประจานให้หมดเลย

กูจะเอา ให้อายเลยนะ เออ นะครับ ใช่ ใช่ ค่ะ

เลือกที่จะทำกับกูแบบนี้อะไรแบบนี้นะฮะ เนี่ยแล้วก็บอกว่าจะไปอารวาสที่ทำงาน
ของคุณดาจะไปถึงที่โรงเรียนลูกด้วยอะแล้วคุณดาก็ต้องกลัวสิกลัวแล้วก็อายด้วยก็เลยยอมโอนตังยอมโอนตังแต่ตอนนี้ไม่มีตังค์จะให้โอนแล้วอะค่ะ
ทีนี้เลยถามคุณดาคุณดาเล่าให้ฟังหน่อยซิ
ในเสือน่ะทำไมเขาถึงมาทำกับคุณดาแบบนี้

คุณดาบอกว่ารู้จักเพราะว่าทำงาน

ก็เลยได้คุยกันพอคุยกันก็สนิทชิดเชื้อกัน

แต่หลังเนี่ยเสือมีปัญหาเรื่องเงิน

รถมอเตอร์ไซค์ของเสือกำลังจะโดนยึด
แล้วเสือก็เลยจะมาเอาเงินจากคุณดาไง
ลวงคุณดาหลอกคุณดาพาไปโรงแรมแถวสุขสวัสดิ์

เสือก็ข่มขืนถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
ทีนี้ค่ะก็ขู่มาตลอดเลยว่าจะเอาคลิปนี้ไปปล่อยประจาน
จะเอาพวกมารุมโทรมจะไปฟ้องที่ทำงานแบบนี้
แล้วทีนี้อย่างหนึ่งนะที่ทำให้คุณดาบอกว่าไม่ไหวแล้ว ครับ
เพราะว่ากลัวเหลือเกินเดี๋ยวเสือจะมาทำร้ายลูก

แล้วเสือนะคิดว่าคุณดาจะไม่กล้าไปแจ้งความด้วยซ้ำ
เพราะคิดว่าคุณดาคงอายคงไม่กล้าหรอก
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งพอคุณดาเล่าแล้วก็
โอ้โหนี่บ้าที่สุดเลยคุณผู้ชม
เสือนะบังคับคุณดาเข้าโรงแรมแล้วให้มากดตังค์ให้
ไม่ยอมให้คุณดาใส่เสื้อชั้นในนะ
แต่ให้ใส่แต่กางเกงในแล้วก็เสื้อบางคลุม
แล้วก็ขู่นะหากไม่ทำเดี๋ยวจะเอาพวกมารุมโทรมนะฮะ

อันนี้คือคุณดาเขาให้ข้อมูลนะฮะ
ส่วนเงินที่โอนไปก็ในกระดาษก็จะมีโอนหลายรอบนะครับ
รอบที่๑วันที่เก้าตุลาหกห้านะถูกคมคู่

รอบที่สองวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดตุลา
รวมเป็นสองแสนหนึ่งค่ะเออนะฮะ
ก็เป็นสิ่งที่เป็นหลักฐานให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปแจ้งตำรวจแล้ว
ผู้กำกับที่สพพระประแดงเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกประเสริฐสุขเฮงสุวรรณเนี่ย

แล้วเดี๋ยวจะให้ชุดสืบนี้ไปตามหาตัวในเสือ
ในเสือวัยยี่สิบเจ็ดปีคนไหนเอาตัวมาดำเนินคดีหน่อยนะคะ
ต้องเรียกตัวนายเสือมาด้วยนะฮะ
นายเสือมันก็จะมีบางข้อความ
เหมือนทั้งคู่มีการคบหากันเหมือนกัน

แล้วก็นายเสือก็เหมือนเขียนประโยคนึงบอกว่า
เหมือนมึงทำกับกูแบบนี้นะอะไรอย่างนี้

แต่การที่จะมาแบบขืนใจแบ็คเมลแบบนี้
ไม่ถูกต้องนะครับดังนั้นก็ต้องเรียกให้ในเสือเข้ามาให้ปากคำด้วยนะครับ